ก็ในช่วงนี้ต้องเล่ากันหน่อย
เพราะว่าฝนตกโอ้โหตกทุกเย็นตกทุกวัน

คือหน้าฝนก็จริงแต่ฝนมันตกทุกวี่ทุกวันแบบนี้
หลายคนก็สงสัยมันเป็นเพราะอะไรกันแน่

แล้วแต่ละจังหวัดที่เขาจัดกันเนี่ยนะครับ
โอ้โหจัดหนักจัดใหญ่จัดเต็มด้วย
ไปดูภาพบรรยากาศที่นี่กันหน่อยนะฮะ
ที่นี่ที่ไหนที่นี่ที่ไหนที่นี่ที่ไหนเนี่ย

กาลสินครับที่จังหวัดกรสินนะฮะ
ไปที่วัดสะแคนนามนบ้านนามนตำบลโคกสมบูรณ์

บรรยากาศก็คึกคักเป็นพิเศษครับ

จัดงานประเพณีบุญบ้างไฟประจำปี สองพันห้า

เราก็มีเห็นเหมือนกันว่าเขาจัดงานแบบนี้

เป็นความเชื่อไงครับ

ซึ่งเขาเชื่อกันนะครับว่าการจัดบุญบ้างไฟนั้นเป็นการบูชาพญาแถน
เพื่อให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล
ฝนตกต้องตามฤดูกาลมันก็มีผลดีต่อเกษตรกร

เขาทำไร่ทำนาก็จะได้ผลผลิตตามที่หวังเอาไว้นั่นเองนะครับ
แต่ในงานนี้ฮะความยิ่งใหญ่อลังการก็คือขบวนแห่บ้างไฟที่มีทั้ง
ขบวนผาแดงนางอายที่มาแบบจัดเต็มนะมีทั้งม้าทั้งคนทั้งรถขบวนแห่ทุมแล้วก็รูปปั้นพญานาค
นี่แหละครับแล้วก็มีนางรำด้วยนะครับที่ร่ายรำถวายพญาแถนตลอดเส้นทางของการเดินขบวน
สร้างสีสันความตื่นเต้นให้กับประชาชนสองฝากฝั่งถนนน่ะออกมาร่วมแจมร่วมสนุกกันเยอะเลยล่ะครับค่ะ
แล้วสีสันความสนุกในงานนะครับก็ต้องยกให้กับเหล่าบรรดาผู้ที่มาร่วมขบวนนี่เห็นไหม
ชิงชาบชิงชาบโอ้โหแต่ละคนสนุกสนาน
ลีลาเนี่ยนะครับในการเต้นประกอบเสียงดนตรีแถวนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าจัดแน่นจัดเต็มแล้วก็แต่งองค์ทรงเครื่องมาแบบ
ไม่มีใครยอมใครสร้างความประทับใจให้กับผู้คนเป็นอย่างมากนะครับ
และสุดท้ายโอ้ย สุด ท้ายท้ายที่สุดก็จบด้วยพิธีรำบวงสรวงบูชาพญา แถน โอ้โ ห อืม ค่ะ
แล้วก็จุดบั้งไฟ อ่านั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานประเพณีนะครับ ปุ้งปุ้ง
ที่ชาวโคกสมบูรณ์เนี่ยก็ทำสืบทอดกันมาทุกปี ถือว่าเป็นประเพณีที่ดีแล้วก็ทรงคุณค่าเอาไว้แล้วก็สืบสานต่อไปให้คนรุ่นหลังนั้นได้เรียนรู้วิถีชีวิตของคนไทยในสมัยก่อน
ถูกต้องแล้วมันเป็นวัฒนธรรมประเพณีที่สืบทอดกันมานะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นคือตอนนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปมันก็อาจจะมีการดัดแปลงอะไรต่างให้มันมีความสนุกสนานรื่นเริงตามยุคสมัยที่มันเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะ
เยาวชนคนรุ่นใหม่เขาจะได้รู้สึกว่าตัวเองมีส่วนร่วมในประเพณีนั้นด้วยนะคะ